แต่ว่าไม่รู้เป็นนางเอกละครเรื่องอะไร

เอกเอกเอกเอก

สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ได้ยินค่ะ ค่ะ
พอดีหูตึงตึงยันหูรองเท้าเลยค่ะ

ไม่เชื่อค่ะยกรองเท้าขึ้นมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ คุณอ้อม จะดีเหรอคะ ค่ะ
เป็นนางเอกเป็นนางเอกอะไรอะคะ

งั้นคุณช่วยแนะนำตัวแบบลิเกให้เป๊กฟังหน่อยได้ไหมคะ

รายการแก๊ง ป่วน ดวนราคา
สนุกจริงนะ วันนี้
อีกพิธีกร
ใจดี
พี่เป๊กกี้แม่จ๋า
คุณแม่ช่วยยอ
คุณพ่อช่วยยก

เตรง

เนอะเสียงคุณหวานมากคุณอ้อม หวาน

ขอเชิญผู้ช่วยของเราออกมาเลยค่ะ มา สวัสดีครับ

วันนี้ค่ะคุณต้องเชื่อตัวช่วย
หรือว่าคุณต้องไม่เชื่อตัวช่วยก็แล้วแต่คุณอ้อมจะพิจารณา
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ก็จะบอกพี่ตีว่าให้ช่วยหนู
ช่วยกลับไปบ้านเถอะค่ะไม่ต้องมาหนูเล่น

อ้าวโอเค ผมว่าถ้าคุณไม่ให้ผมอยู่คุณคะ
คุณไปข้อแรกเลย

ก็มีค่ะเขาจะเรียกอ้อมว่านางเอกแหบมหาเส

แสดงลิเกหนูชื่ออ้อมสุกัลยาดาราทิพย์ค่ะ
คุณอ้อมสุกัลยาดาราทิพย์ คุณพ่อรุ่งทิพย์

สู่การแข่งขันค่ะคำถามข้อแรกของคุณอ้อม
ค่ะ ถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและ
ของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ เมื่อก่อนจะ

ลิเกมาก่อนจ้ะ ครับ เอาจีบผู้หญิง อืม เป็นลิเกมาก่อน ขอฟังสักกลอน
โอ้โห นี่มาจากสุพรรณปีพาดฉัน

นี่หรือที่เขาเรียกผู้หญิง

น่ารักจริงๆคนสวย
สวยเสียจนล้นปี นี่รับไปแล้ว
อยากให้แม่ลอนละไปยืนเหนือลม
แล้วตดให้พี่ดมสักที
นี่นางเอกลิเกแตกไง

เอ้าอนุรักษ์ไทย
ใช่ ลิเกชัยยามิตรชัยกุ้งสุธิราช

แล้วจบ เอาแล้วมีการติดหนี้

เดี๋ยวพูดให้อายคนทั้งซอยเลยไหม

รวมกันเป็น ก็ใช่ไงพันหนึ่ง
อ้าวแล้วแบงค์พันกูอะ อย่ามั่ว

เดี๋ยวไปเยอะโบ อย่ามามั่วอย่ามามั่ เนี่ย
อะ ผมเอา
แบงค์แบงค์พันพี่อะไปแตก
แล้ว ฮะไอ้ควายทำแบงค์พันกูแตกก็ใช่ไงก็ผมให้พี่ไปไงแบงค์พันแบงค์
ร้อยห้าร้อยสองใบ ทำแบงค์พันแตก

เอ้า นี่แกบ้าหรือเปล่า
ถ้าแบงค์พันแตกต้องใช้พี่บ้าปะเนี่ย

ทำชามก๋วยเตี๋ยวเขาแตกยังต้องใช้เขาเลยอะ ลาลาลาลาลา อุ้ย เรื่องนั้น แล้วบอก
ซาฟารีเวิลด์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายค่ะ โอ้วันนี้อารมณ์ดีไม่ตอบ วันนี้อารมณ์ดีค่ะ
โต ดี ค่ะ วิตายแล้ว เผลอแป๊บ
เจ๊ อย่าเพิ่งมาทวงตังค์ ใช่

ไปก่อนถอยไปก่อนบอล วันนี้ไม่ทวงตังค์จ้าวันนี้เจ

ลำพังชุดก็เวียนหัวอยู่แล้ว เออ

ไอ้น้ำพริกถ้วยเก่าที่แฟนกลับมากินเนี่ย

ถ้วยเก่าเผ็ดสะเดาเหมือนเดิมเลยจ้า

มีตังค์เปล่า

นี่ดีกว่าเจ๊มะเขือเปราะนี่อร่อย
โอ้ยมะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นด้วย

นี่ ถั่วฝักยาว

แตงกวาดีกว่า อันนี้ราคาถูก

เอาอันที่ถูกสุดมาให้เจ๊ได้ไหม
ตกลงมะเขือเปอถั่วฝักยาว

ราคาถูกที่สุด

ว่าไข่ต้มพร้อมทานจาก ซี พี

ราคาถูกที่สุด
ซีพีสองฟอง สอง.

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า
วันละหนึ่งรางวัลตัดสิน
และประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

แกงป่วนด้วนราคา

นี่มันน้องชายนักแข่งรถชื่อดังนี่

แรก แล้วเราชื่ออะไร อะไรวะอะไรวะอะไรวะ